มาดูข่าวนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ชัยภูมิค่ะ
กู้ภัยเป็นเพื่อนกัน
คนนึงเนี่ยเคยเป็นอาสาสมัครกู้ภัยเพื่อนกันแล้วก็ลาออก
ไปทำมาค้าขายก็ไปขายไส้กรอกอยู่ที่หน้าศูนย์กู้ภัยนี่แหละค่ะ
แล้วปรากฏว่าอีท่าไหนไม่รู้อดีตกู้ภัยคนนี้
คว้าลูกซองยาวมายิงเพื่อนกู้ภัย
ไส้แตกตายค่ะที่ทำงานยิงไปห้านัดนะคะ
เห็นบอกว่ามันก็มีเหตุผลเรื่องการจะขอฝากของที่วางขายอะไรพวกนี้เอาไว้ในสำนักงานกู้ภัยด้วย

แล้วเป็นเรื่องที่หลายคนฟังแล้วรู้สึกว่า
เรื่องแค่นี้ต้องฆ่ากันขนาดนี้เลยเหรอ?

ลองฟังดูครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเช้าวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะคะ
มีคนโทรไปแจ้งความว่าพบศพของนายอุดรนพคุณวัยสี่สิบแปดปี
เจ้าหน้าที่กู้ชีพประจำอบตตะโกทอง
นอนตายอยู่สภาพนี้ไส้ทะลักเลยค่ะ
โดนลูกซองยิงเข้าไปห้านัดเต็ม
โดยคนก่อเหตุก็คือนายบรรจงสิริเวศวัยห้าสิบเก้าปี

จนกระทั่งเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คุมตัวนายบรรจงไปหาอาวุธปืนของกลาง

ลูกซองยาวยิงไปห้านัดจริงแต่ไม่ยอมบอกว่าทำทำไม

เช้านี้ที่ไปชี้จุดแล้วก็ไปหาของกลางปืนลูกซองนะคะ
สอบสวนไปปรากฏว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์คือหกโมงเช้า
อุดรผู้ตายเนี่ยเขาก็ปฏิบัติหน้าที่กู้ภัยตามปกติ
อยู่อยู่นายบรรจงมือปืนเนี่ยค่ะเดินดิ่งตรงเข้าไปในห้องกู้ชีพ
เคาะประตูเลยพอนายอุดรเปิดประตูปุ๊บ
ไม่พูดอะไรเลยนะครับชักลูกซองยาวที่ถือมาด้วยเนี่ยค่ะ
อุดรเปิดประตูปุ๊บบรรจงตั้งมือขึ้นมาเลย
บรรจุกระสุนอยู่ห้านัดในลูกซอง อันนี้แล้วก็ยิงเลยเนี่ย
ยิงระยะเนี้ยเลยห้านัดเต็มเต็มนายอุดรล้มลงตายตรงนั้นเลยค่ะ
แล้วนายบรรจงก็หนีไปแล้วเอาปืนไปทิ้งในคลองท้ายหมู่บ้าน
กบดานอยู่ที่บ้านพัก หกโมงยี่สิบนาทีนายจรัสมีชำนาญ
ลูกจ้างชั่วคราวอบตตะโกทองถึงมาพบศพนายอุดร

ไปต้อตีนที่ว่ามันมันนอนรับอะไรครับไปต้อตีนแล้วไปเห็นใส่แล้วก็วิ่งเลยครับไฟฟืนมันเลยติดเลยเอาประตูมันก็เปิดพอแงะมาน่ะนะมาเห็นตีนก็จับตีนว่าต้องนอนรับข้างรถ ตอนแรกนึกว่าเพื่อนเหนื่อยหลับแต่พอเห็นไส้เท่านั้นแหละ ครับ

ทีนี้ทีมข่าวเราก็เดินทางไปที่วัดโศกหอยขมที่ตำบลตะโกทองก่อนนะคะ
สถานที่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพของนายอุดรนพคุณ

ก็บอกว่าทำใจไม่ได้เลยกับเหตุการณ์นี้
ตัวภรรยานายอุดรทำงานอยู่กรุงเทพ
ลูกชายคนเล็กอายุสิบสามปีอยู่กับพ่อ ครับ ภรรยากับพ่อพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลูกอะคือนายอุดรเนี่ยเป็นคนดีมาก
ชาวบ้านรักทุกคนเลยนะคะครับชาวบ้านที่รู้เรื่องนี่โอ้โห

อุดรไม่เคยมีปัญหากับใครเลยมีแต่จะช่วยเหลือ
เวลามีเหตุแจ้งเข้ามาต่อให้อยู่คนเดียวก็ออกไปช่วย

พอมารู้ว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
แล้วคนที่ก่อเหตุเป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน
ยิ่งตกใจเลยว่าโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
คิดยังไงถึงต้องมาทำอย่างนี้

เขาไม่คิดว่าแต่ก่อนนี้เคยร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา

เขาจะไม่คิดแค่อารมณ์ชั่ววูบของเขา
อย่างนี้เขาทำไปได้ยังไง
เขาไม่คิดถึงโอ้โหคนที่เป็นครอบครัวเล็กอะไรอย่างนี้

หลายคนยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วชนวนเหตุคืออะไร
แต่เท่าที่ไปสอบถามแล้วก็สืบสวนมา
ก็คืออย่างที่บอกว่านายบรรจงคนเกาะเหตุเนี่ยเขาออกไปประกอบอาชีพขายไส้กรอก
ใช่ไหมหน้าศูนย์กู้ภัยก็ทำกับภรรยา
พอขายเสร็จก็ชอบเอาอุปกรณ์มาเก็บไว้ในศูนย์กู้ภัย

ทะเลาะกันเรื่องนี้ค่ะไม่พอใจ

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ

มีการเอาวิทยุสื่อสารของกู้ภัยออกมาด้วย
ปิดเลยไม่ให้ไม่ให้มีการขอความช่วยเหลือได้

โหจริงเดี๋ยวต้องรอตามตัวมาให้ได้ตามตัวมาได้แล้วล่ะ
ก็คือเดี๋ยวรอฝักขังวันนี้ที่ศาลจังหวัดชายภูมินะคะ